มีรายงานบอกว่าทางท่านในอำเภอบางพลีเนี่ยนะฮะ
ท่านออกประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วในรัศมีห้ากิโลเมตรนะครับ

คุณผู้ชมได้ยินเสียงนี้ได้ยินการรายงานนี้

เชื่อเขาเถอะนะครับออกมาจากตรงนั้นก่อน
แล้วก็ตอนนี้ระดมเจ้าหน้าที่กับกู้ภัยนะฮะ
แล้วก็ทุกคนที่ทำงานอยู่หน้างาน

อันนี้คือเหตุการณ์วินาทีแรกที่เกิดขึ้น
ใช่นะฮะนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
มันเสี่ยงอันตรายครับเพราะว่าไฟมันกำลังลุกลามเข้าไป
ถึงจุดที่มีการเก็บสารเคมีอยู่
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับจากพื้นที่ของสมุทรปราการฮะ

บอกว่าไม่สามารถเข้าพื้นที่เพื่อไปดับเพลิงได้แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานด้วย

ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว

แรงขนาดยืนอยู่บนยอดตึกไทยรัฐทีวี
มองไปหน่อยปากนะไอ้บางพีเหรอ
ครับก็ยังมองเห็นเลยอะนี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะฮะ
โรงงานในพื้นที่ของบางพลีสมุทรปราการ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมาครับ